คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ
มาดูความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนของไทย
ที่ติดกับเมียนมาฝั่งเมียวดีด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าที่ฝั่งเมียวดีเนี่ยนะคะ
ทีนี้ค่ะมันอยู่ใกล้กับชายแดนของเราที่ตากเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลเท่านั้นเอง พอมีการต่อสู้ปะทะกัน ใช่ฮะ
ก็ทำให้มีชาวเมียนมาเนี่ยหนีเข้ามาในฝั่งบ้านเราค่ะ คุณผู้ชมรวมถึงเดี๋ยวต้องดูสถานการณ์ล่าสุดด้วยแต่ว่าตอนนี้ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนค่ะ ครับครับ โอ้โหเนี่ยฮะเป็นเหตุการณ์ที่ชาวเมียนมานะฮะ
หนีข้ามแม่น้ำเมย ข้ามมาฝั่ง่ ไทยนะครับ ใช
และได้ยินเสียงระเบิดไล่หลังเป็นระยะเลย
แบบนี้ค่ะเป็นเสียงระเบิดมานะคะ
ซึ่งชาวบ้านฝั่งเมียนมาเนี่ย พันสามร้อย กว่าคนก็ต้องข้ามแม่น้ำเมยมา
เพื่อที่จะมาฝั่งไทยขอลีภัยชั่วคราวค่ะที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีการต่อสู้ยิงปะทะกัน
ที่บ้านมโคกะเลที่จังหวัดเมียวดี
อยู่ห่างจากทางชายแดนของเราประมาณหนึ่งกิโล
แล้วกองกำลังทั้งสองฝ่ายก็มีการเปิดฉากสู้รบกัน
ไม่ทราบเหมือนกันว่ากระสุนปืนคอนี้เป็นของฝ่ายไหนนะคะ
มันลอยข้ามแนวชายแดนมาแล้วก็มาตกกลางไร่อ้อยของชาวบ้าน
ที่ตำบลแม่ตาวจนทำให้ไฟเนี่ยมันไหม้กลางไร่อ้อยเลยค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่เขาก็ตกอกตกใจสิคะ

หนีอบพยพไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย
มาตกกลางไร่อ้อยแล้วไฟก็ไหม้นะคะ

ก็ต้องอบพยพชาวเมียนมาที่มีการหนีภัย
ข้ามเข้ามายังฝั่งไทยอีกแล้วก็ไปที่โรงเรียนชุมชนบ้านแม่ตาวกลาง
สะเก็ดระเบิดกระสุนปืนคอได้รับบาดเจ็บที่แขนหนึ่งคน
เจ้าหน้าที่ฝั่งไทยก็ต้องช่วยประถมพยาบาลนะคะ
แล้วก็สาเหตุของการสู้รบของระหว่างทหารเมียนมา
คือเบื้องต้นทราบว่าทางทหารเมียนมาระดมกวาดล้าง
กลุ่มต่อต้านรัฐบาลเมียนมาที่อาจจะซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่ของชนกลุ่มน้อย
ตรงชายแดนฝั่งตรงข้ามกับจังหวัดตาก
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่เขามีการ กวาดล้างเนี่ยก็มีการยิงปะทะกันขึ้น
ทีนี้คุณผู้ชมเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นทั้งวันเนี่ย
ตลอดจนถึงวันนี้เราก็ต้องตรวจสอบด้วย
อย่างเมื่อตอนสิบโมงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะสถานการณ์เป็นยังไง
เมื่อเช้านี้เนี่ยกองกำลังชนกลุ่มน้อยแล้วก็ทหารเมียนมาเนี่ยมีการเปิดฉาก
ใช้อาวุธหนักหลายชนิดเลยระดมยิงใส่กันอีกค่ะ
เสียงปืนเนี่ยมันดังปั้งตึมมาถึงฝั่งไทยเลย
แล้วก็มีรายงานด้วยนะว่ากระสุนปืนมันพลาด
ตกใส่บ้านเรือนชาวบ้านแล้วมีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บหลายรายด้วย
ส่วนชาวเมียนมาเนี่ยก็อพยพข้ามแม่น้ำเมยเข้ามายังชายแดน
ด้านอำเภอแม่สอดอีกมีคนได้รับบาดเจ็บ
ก็ต้องลำเลียงตัวเอามารักษาที่ฝั่งไทยนะคะ
ซึ่งทหารทางตำรวจตระเวนชายแดนฝ่ายปกครอง
ก็นำกำลังเข้าตรึงกำลังตลอดแนวชายแดนเลย
ป้องกันอันตรายกับชาวบ้านแล้วก็ปิดพื้นที่ชายแดน
บริเวณที่ใกล้จุดยิงปะทะด้วยนะคะครับ
ส่วนชาวเมียนมาที่อพยพข้ามมายังฝั่งไทยอย่างต่อเนื่อง
จากการตรวจสอบตัวเลขเบื้องต้นอย่างไม่เป็นทางการ
ประมาณ สองพันห้าร้อย กว่าคนแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องพาชาวเมียนมากลุ่มนี้
ไปพักชั่วคราวที่โรงเรียนชุมชนบ้านแม่ตาวกลางด้วยนะคะ
คุณผู้ชมฮะมีข้อมูลเพิ่มเติมออกมานะครับ
โดยมีเอกสารจากศูนย์สั่งการชายแดนไทยเมียนมาจังหวัดตาก
ออกเอกสารข่าวถึงสถานการณ์ชายแดนที่จังหวัดตากนะครับค่ะ
แล้วก็บอกว่ากรณีการสู้รบระหว่างทหารเมียนมา
กับกองกำลังชนกลุ่มน้อยเชื้อสายกะเหลี่ยง
บริเวณบ้านมินละป่านทางทิศใต้ของจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมา
ห่างจากแนวชายแดนของเมียนมาลึกเข้าไปประมาณห้าสิบเมตร
ยังไม่มีรายงานการสูญเสียนะครับ
และจากการปะทะกันดังกล่าวส่งผลให้มีกระสุนไม่ทราบชนิดไม่ทราบฝ่าย
จำนวนหนึ่งนัดตกลงบริเวณริมลำน้ำเมยของฝั่งไทย
แต่ไม่ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยในชีวิต
และทรัพย์สินของประชาชนคนไทยในพื้นที่นะครับ
แล้วก็ในเอกสารยังระบุว่าทางกองกำลังนเรศวร
และหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่
ได้วางกำลังแล้วก็เพิ่มความเข้มงวด
ในการลาดตระเวนเฝ้าตรวจชายแดนอย่างต่อเนื่อง
และพร้อมโต้ตอบหากมีการลุกล้ำอธิปไตยเข้ามาในประเทศไทย

ที่ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยในชีวิต
และทรัพย์สินของประชาชนคนไทยนะครับ
ภาคส่วนเลยในการตรวจสอบข่าวสารข้อเท็จจริงก่อนจะนำไปเผยแพร่ให้กับประชาชนนะครับเพราะว่าข่าวสารที่ไม่เป็นความจริงนั้น
จะสร้างความแตกแยกและความหวาดกลัวให้กับประชาชนในพื้นที่ด้วยนะ
ดังนั้นจะรับข่าวสารคือให้ติดตามข่าวสาร
ได้จากการแถลงข่าวประจำวันของทางศูนย์สั่งการชายแดนจังหวัดตากนะคะ นะครับ
นี่ก็เป็นเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมานะครับ